นี่บอกให้ระวังนะแต่เหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้น
เรื่องไฟไหม้เหมือนกันค่ะไหม้สายสื่อสาร
แล้วมันลามมาที่ป้ายหน้าร้านแล้วจะลามเข้าร้านแล้ว
ได้พลเมืองดีเป็นรายเดอร์คนนี้จริงเหตุการณ์นี้มันเกิดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
แล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่าขอบคุณรายเดอร์คนนี้มาก
ที่มาเคาะเรียกช่วยชีวิตเอาไว้ไม่งั้นตายแน่เลยค่ะ
โอ้ยเนี่ยพี่รายเดอร์ยืนอยู่ข้างหน้า
ร้านอยู่หน้าอาคารพาณิชย์เนี่ยนะแล้วพยายามจะเรียกคนที่นอนหลับอยู่ข้างในตอนตีสามเนี่ย
ใช่แต่ จริงๆนะพี่ไรเดอร์เนี่ยเคาะประตูเสียงดังเหมือนกันนะฮะ ตื่นตื่นค่ะ
ตอนเมื่อกี้คือไปด้อมมองก่อนตะโกนเรียกก่อนนะฮะ
ไว้มีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าไฟไหม้หน้าบ้านแล้วไฟไหม้หน้าบ้านแล้ว
สักพักเนี่ยพี่แกเคาะดังเลยเขย่าดังเลยคุณ
ใช่ไม่ตื่นก็ต้องตื่นแหละจะได้ออกมาไม่งั้นกลัวกลัวจะโดนไฟคลอกตายอยู่ข้างในนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก มกราที่ผ่านมาคุณผู้ชม
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรำนะคะแล้วไฟมันลามขึ้นเรื่อย
คุณเห็นมันลามไปติดป้ายไหม คืออีกนิดเดียวจะไปติดอาคารพาณิชย์แล้วก็จะเข้าไปข้างในแล้วอะค่ะ เออใช่ฮะครับ
ร้านตรงนี้เป็นร้านจันเจ้าขายข้าวแกงนะคะแล้ว
แต่นี่ไม่ผ่านไงช่วยเหลือชีวิตคนอื่นไว้ก่อน
แล้วอย่างหนึ่งนะเจ้าของร้านนะพอรอดตายจากเหตุการณ์นี้ได้นะ
เจ้าของร้านหนีออกมาทันเขาซึ้งน้ำใจพี่รายเดอร์ มากเลยอะ ครับ

เพราะตอนเกิดเหตุการณ์นะก็ไม่รู้ว่าใครมาเคาะประตูหน้าบ้านเสียงดังมาก

พอมาเปิดดูกล้องวงจรปิดหลังเหตุการณ์สงบ

เนี่ยทำความรู้จักพี่รายเดอร์คนนี้หน่อยดีกว่าค่ะ

ก็คือพี่อวยพี่อำนาจพรมประโคนอายุสามสิบแปดปีค่ะ
นี่ใส่เสื้อรายเดอร์ด้วย ใส่เสื้อวินด้วย โอ้โห

วันที่เกิดเหตุผมมาส่งอาหารให้กับลูกค้าอยู่
มันเห็นแล้วว่าไฟไหม้สายสื่อสาร

ตอนแรกตอนที่ตะโกนเรียกไม่เห็นมีใครออกมาเลย
ตีสามนะพี่อวยทุกคนก็หลับอยู่

ยังบอกพี่อวยอยู่เลยเคาะดังเคาะดัง
พี่อวยก็เริ่มเคาะให้ดังขึ้นแล้วก็ตะโกนให้คนในร้านตื่น
นะคะกลัวว่าไฟมันจะลาม
แล้วอย่างน้อยพอหลังจากที่ส่งเสียงเรียกไป

แล้วหน่วยกู้ภัยมามาช่วยดับไฟ

ตอนเกิดเหตุการณ์คุณผู้ชมเป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้
ไม่มีใครดับไฟได้นะเพราะอะไรคุณ
มันไหม้ตรงสายไฟข้างบนสูง

ต้องรออย่างเดียวเลยรอรถดับเพลิงนะฮะ

พี่เกิดมาเพื่อเป็นพลเมืองดีจริงคุณผู้ชม

มีเชือกมีมีดมีไฟฉาย
คือติดรถเอาไว้เลยเกิดมันเกิดเหตุอะไรฉุกเฉิน
จะได้เอาอุปกรณ์ต่างเหล่านี้ช่วยคนอื่นได้นะคะ
ก็ดีใจครับก็คือว่าก็
ที่จริงก็เราก็แบบทำก็ไม่ได้หวังอะไร
แต่ว่าก็คือว่าตั้งใจก็อย่างอย่าง
ก็คือไม่ให้แบบมีการสูญเสียขึ้นนะ
ถ้าเกิดมันลามถึงขนาดที่เราเอาไม่อยู่

ควันไฟไฟยังไม่มีก็จริง

โอ้โหนี่แหละฮะเราฟังพี่อวยไปแล้ว
เราฟังเจ้าของร้านข้าวแกงหน่อยที่ตามหาพี่อวยนะฮะ
อยากมอบสินน้ำใจอยากมอบรางวัลให้พี่อวย
คือเจ้าของร้านบอกว่าในคืนเกิดเหตุนะพวกผมนอนหลับอยู่

ใครมาเคาะอยู่ข้างล่างตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้
กระทั่งลงมาลงมาแล้วก็มาเห็นพี่อวย

แต่มีทั้งหมดทั้งหมดห้าเลขไม่เหมือนกันเลยสักเลข

เออแล้วนี่เขาชวนด้วยนะชวนที่บ้านเป็นร้านข้าวแกงใช่ไหม

ไม่มีกำหนดด้วยว่าจะถึงสิ้นเดือนสิ้นปี
พี่อยากมาเมื่อไหร่มาได้เลยเป็นการตอบแทนน้ำใจนะ

โอ้โหพี่อวยนี่ไหว้ขอบคุณใหญ่เลยนะคะ

เรื่องราวดีเราก็นำมาเสนอให้สังคมได้รับทราบกันนะครับ